แน่เพราะว่าเพชรธกิจเขาเปิดตัวหวานใจแล้วนะ
สำหรับน้องมายทาริกานั่นเองค่ะนี่หลายคนอยากรู้ว่าเอ้าไป
คู่นี้เขาต่อยมวยกันเลยจ้า ไม่รู้จะดูของผู้หญิงหรือของผู้ชายนะ
เพชรบอกว่าคบกันมาราวสองปีแล้วนะคะ
คือเพชรเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย

นั่นปลุกปั้นเขามา ไม่เกี่ยวใช่ไหม
แต่พอมาคนนี้เขาบอกว่ามันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักดี
เล่นกีฬาสปอร์ตสปอร์ตนะจ๊ะเออชอบมากโมเมนต์นี้ว่างั้นไปถามเพชรกิจซิ

กว่าจะลงรูปได้ถือเคล็ดด้วยนะคะทำมงทำบุญอุ้ย
ทางผู้ใหญ่ที่เราไปปรึกษาทางเรื่องดวงเขาบอกว่าชวนกันไปทำบุญบ่อยๆ
แต่หลายคนแฟนคลับว่าเมื่อไหร่จะมีรูปคู่เมื่อไหร่จะถ่ายคลิปออกมาให้ให้พวกเราได้เห็น
เมื่อก่อนไม่ค่อยไม่ค่อยโพสต์เพราะว่าอย่างที่บอกว่า ถือเคล็ด
พอถึงอายุประมาณนี้แล้วเนี่ยมันถึงเวลาที่เราต้องต้องเปิด
คือลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่ทำให้แฟนคลับเดือดร้อน
หรือว่าไม่ทำให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเดือดร้อนเราก็โอเคครับ